บิ๊กต่อครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประชุมกตรนะครับ
ในที่ประชุมนั้นก็มีมติเสียงข้างมากนะครับ
ให้บิ๊กต่อก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ย
เป็นผบตรคนที่สิบสี่นะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ

โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมการพิจารณา มีหลายวาระสำคัญครับ
หนึ่งในวาระนั้นก็คือการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่
แทนคนเดิมคือบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ซึ่งจะเกษียณอายุราชการสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ
โดยคุณเศรษฐาเป็นประธานการพิจารณาครับ
และสุดท้ายที่ประชุมมีมติ เก้าต่อหนึ่ง
มติเสียงข้างมากครับเห็นชอบให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ นะครับ
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้ก็คงต้องรอการพิจารณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งต่อไป
สำหรับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือว่าบิ๊กต่อนั้นเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับ
เป็นชาวจังหวัดเพชรชบุรีก่อนเข้าสู่วงการตำรวจเนี่ย
บิ๊กต่อเคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่ง
ทำได้เจ็ดปีเงินเดือนหลายหมื่นนะฮะเกือบแตะ แสน ค่ะ
ก่อนที่สุดท้ายขอตัดสินใจลาออกมาตามฝัน มาสมัครรับราชการครับ
โดยเข้าเรียนหลักสูตรการฝึกอบรมผู้มีวุฒิทางด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์
เพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรรุ่นที่สี่
เป็นรุ่นเดียวกับคุณวันอยู่บำรุงด้วย ซึ่งบิ๊กต่อเนี่ยจบรัฐศาสตร์ ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าสิงห์แดงรุ่น สามสิบแปด นะฮะ
และเป็นอาวุโสอันดับที่สี่ในบรรดาสี่แคนดิเดตของผบตร.
ถือว่าบิ๊กต่อเป็นผบตรคนแรกครับ
ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงจากกรมตำรวจมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผบตรคนแรกที่ไม่ได้จบโรงเรียนในร้อยตำรวจ
หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างมาเป็นสตชนั่นเองนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่พบตรก็จะเรียนนักเรียนเตรียมทหาร
จบในร้อยตำรวจก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางราชการต่อไป
บิ๊กต่อรับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ
ตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก่อนจะย้ายมาเป็นรองสารวัตรที่กองปราบ
และขึ้นไปเป็นสารวัตรที่ตำรวจท่องเที่ยว
กลับมาที่กองปราบเป็นรองผู้กำกับ
ก่อนเลื่อนชั้นขึ้นเป็นผู้กำกับ
รองผู้บังคับการกองปราบครับ
จนกระทั่งรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ขึ้นตำแหน่งนั้นนะครับและขึ้นเป็นผู้บัญชาการ

ก็เติบโตตามลำดับขั้นตอนครับ
เป็นผู้ช่วยผบตรเป็นรองผบตร.

เป็นคนธรรมะธรรมโมชอบปฏิบัติ ธรรมครับบิ๊กต่อ ฉายาโรบอคอปสายบุญนั้นสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยแต่งตั้งให้เมื่อปี หกสอง อย่างที่บอกว่าเป็นคนชอบเดินสายทำบุญ ค่ะ ค่ะ
ที่มีหน้าที่รับผิดชอบงานบู๊ป้องกันปราบปราม
คู่ขนานกับการดูแลหน่วยคอมมานโดแต่ก็ยังคงเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆนะฮะ
นอกจากนี้ครับ ยังผลิตแก้ว
เพื่อนำเงินที่ได้ไปจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจมอบให้กับโรงพยาบาลทั่วทุกภาค
เลยเป็นที่มาฉายาโรบอคอปสายบุญนั่นเอง
ล่าสุดครับคดีที่สั่นสะเทือนวงการตำรวจก็คือกรณีของสารวัตรสิวที่โดนยิงและเสียชีวิต
บิ๊กต่อนำทีมปฏิบัติการล่าตัวในหน่องครับมือยิงด้วยตัวเอง
รวมทั้งก่อนหน้านี้บิ๊กต่อเนี่ยเดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจผู้กำกับเบิ้ม
ในวันที่มีการทำพิธีชาปนกิจที่บ้านเกิดที่อุตรดิตถ์นะฮะ
ดังนั้นนับจากนี้ไปครับรหัสพิทักษ์หนึ่งที่เรียก
หัวใหญ่สุดของรั้วปฐุมวันก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ต้องดูว่าภารกิจหน้าที่บิ๊กต่อจะเป็นอย่างไร มีหลากหลายเรื่องครับที่ต้องรอการสะสางแล้วก็จัดการให้เรียบร้อย
ในขณะที่บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็เป็นหนึ่งในสี่แคนดิเดต
ผบตรเช่นเดียวกัน อาวุโสอันดับสอง
ตอบคำถามนักข่าวที่ถามถึงผลการประชุมของกตรเมื่อวานนี้ผลออกมาเนี่ยบอกว่าบิ๊กต่อเป็นผบตรคนใหม่
บิ๊กโจ๊กจะว่าอย่างไร เดี๋ยวลองฟังดูครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราไปดูบรรยากาศ
ดิฉันพาไปดูบรรยากาศช่วงสายประมาณสักเก้าโมงกว่าที่ผ่านมาค่ะ
พาไปที่ท่ากัศยานทหารสองกองบินหกรู้ไหมไปเจอใคร

ไปเจอนี่ไงคุณเศรษฐาแล้วไม่ใช่แค่คุณเศรษฐาอย่างเดียวนะ
เมื่อกี้คุณพูดถึงบิ๊กต่อบิ๊กต่อใช่ไหมไปเจอบิ๊กต่อด้วย
แต่เดี๋ยวไล่เรียงทีละคนละกันเอาคุณเศรษฐาก่อน
คุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์ที่ท่าอากาศยานสองกองบินหก
ก่อนจะเดินทางไปกัมพูชาอันนี้เป็นการเดินทางเพื่อกระชับความสัมพันธ
ถือว่าเป็นชาติแรกในอาเซียนเลยนะคะที่เดินทางไปวันนี้
ก็พูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่เนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าที่ประชุมกตรเนี่ยนะมีมติเลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร.
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่ายังไงก็อยากให้รอการโปรดกล้าวอย่างเป็นทางการก่อน
ภารกิจทุกอย่างถ้าเกิดเสร็จสิ้นไปแล้วก็มีความสบายใจ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะจะมีคณะกรรมการแล้วก็โฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มาแถลงชี้แจง ย้ำด้วยนะว่ามีการตรวจสอบข้อกฎหมายทุกอย่างเรียบร้อย
แล้วคำถามที่นักข่าวถามไปว่าเอ๊ะสำหรับที่พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์หนึ่งในคณะกรรมการกตรเห็นแย้ง
เกี่ยวกับเรื่องลำดับอาวุโสล่ะนายกจะตอบว่ายังไงลองฟังค่ะ
มีการเสร็จสิ้นไปแล้วก็ก็มีความสบายใจครับ
ใช่ครับ ครับ กังวลในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยไหมคะ?

แล้วไม่รู้ด้วยอำนาจแล้วมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง
นะครับในในในที่ประชุมนะครับให้โอกาสทุกท่านมีการพูด
นะครับให้ความเป็นธรรมกับแคนดิเดตทุกคนนะครับ

คุณผู้ชมคะแล้วก็การแต่งตั้งผบตรครั้งนี้เนี่ยนะ
มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการ
ข้าราชการตำรวจก็ได้เสนอชื่อ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลให้ที่ประชุมพิจารณา
แล้วก็ใช้วิธีการลงคะแนนอย่างเปิดเผยค่ะ

แคนดิเดตทั้งสี่นายเนี่ยอาวุโสต่างกันไม่มากค่ะ
ทุกคนก็มีความรู้ความสามารถเท่าเทียมกัน
ผ่านงานมาทุกรูปแบบแต่ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เนี่ย
จะต้องทำงานสนองนโยบายรัฐบาล
โดยเฉพาะงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน
จึงมั่นใจนะคะว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยสามารถทำงานในส่วนนี้ได้ดี
ตอนแรกที่ที่ฉันบอกว่านอกจากเจอนายกแล้ว

นั่นก็คือบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งท่านยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก่อนนะคะ
พบตรเดี๋ยวหนึ่งตุลาจะได้เรียกผบตรอย่างเต็มปากเต็มคำ

บิ๊กต่อเนี่ยมาพร้อมกับพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ศิษยานุสิตค่ะ
ซึ่งเราก็ได้คุยได้สอบถามนะคะ
ท่านก็บอกว่ามาส่งสรีระสังขารหลวงปู่ภัยบูลสุมังคโล
เจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามจังหวัดเชียงราย
ท่านได้ละสังขารอย่างสงบที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อยากให้ดูช็อตนี้จังเลยเพราะว่านักข่าวก็ต้องถามแน่นอนแหละ
เกี่ยวกับการแต่งตั้งพบตรคนใหม่

ดูซิท่านพูดเรื่องนี้ว่ายังไงคะ

ครูภัยบูลย์ครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านท่านท่านท่านมรณภาพ
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพช่วงขณะนี้นี่เหล่าลูกศิษย์ก็เลยมาครับ ขอเรื่องแต่งตั้งไว้ก่อนนะยังไม่ได้ยังไม่ได้โปรดเกล้านะครับ ครับครับเชิญครับ นี่สบายใจขึ้นนะครับ

คือถ้าสมมุติเกิดถามว่าวันนี้มาทำอะไรก็จะตอบได้
อันนี้อย่างที่บอกตอกย้ำที่คุณคิงบอกว่าสายธรรมธรโม

ของผบตรท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้โปรดเกล้า
นักข่าวก็ถามย้ำไปอีกนะคะว่าเอ๊ะสบายใจขึ้นไหม
ท่านก็บอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้กังวลอะไร
นักข่าวไปเจอเนี่ยนะคะบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ